ไปที่บ้านกกอกกันต่ออีกนิดนะฮะเพราะว่าวันนี้ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ถ้าท่านตามข่าวมาเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ทราบลุงพลก็ติดต่อทนายตั้มไป
อยากให้มาช่วยเป็นที่ปรึกษาเป็นทนายความเตรียมการเอาไว้
ล่วงหน้าเผื่อจะมีแอ็คซีเดนอะไรเกิดขึ้นในคดีของน้องชมพู่
ที่ลุงพลเป็นหลานเขยนะฮะเกิดถูกแจ้งข้อหงข้อหาอะไรขึ้นมานะ

นะครับทนายตั้มพยายามจะมาดูพื้นที่ที่บ้านกอกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
แต่ตอนนั้นเข้าไม่ได้เนื่องจากว่า มีภูมิลำเนาเป็นคนสมุทรสาคร
พื้นที่แดงเข้มข้นนะก็เข้ามาเนี่ยมุกดาหารเขามีกำหนดว่า
จะต้องกักตัวสิบสี่วันถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงนะฮะ
ก็เลยไปกลับไปก่อนตอนนั้นอยู่แค่สกลนคร
ก็ไปอยู่กรุงเทพมาสิบสี่วันนะครับให้ครบกำหนดด้วยนะครับ

ถึงบ้านกกอกนะครับ แม่แต่ว่าติเนี่ยว่ามีข้อสังเกตหน่อยนึง เอ๊ะทำไมทนายตั้มเปลี่ยนรถ ทีแรกเนี่ยมารถเก๋ง บี เอ็ม สีขาวแล้วเปลี่ยนมานั่งรถปิกอัพของลุงพล นี่เห็นไหมฮะ ตรงกลาง อืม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

นี่ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีก
ขนาดใส่หน้ากากยังหล่อเลยนะฮะ

ใช่นะ ไม่ได้มาจากจังหวัดเสี่ยงนะครับ รอบนี้มาเหมือนพกความมั่นใจมาก

รอบนี้เราต้องมีสิทธิ์เต็มที่เราเข้ามาในพื้นที่ให้ได้เนี่ยนะ
ตั้มบอกว่าการมาครั้งนี้ถือว่าเป็นการลงพื้นที่กกอกครั้งแรกนะฮะ ค่ะ

ก็มากับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วย
เพื่อมาคำนวณกล้ามเนื้อของเด็ก
เดินขึ้นภูเหล็กไฟได้หรือไม่ นะฮะเพราะว่าทนายตั้มเนี่ยบอกว่าอยากเอาให้สิ้นสงสัยก่อน ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้าน้องชมพู่จะเดินพลัดหลงขึ้นไปอยู่บนภูเหล็กไฟแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่นั่นเอง ค่ะ
ก็เลยพานักวิทยาศาสตร์การกีฬามาด้วยนะครับ
แต่ก็ยอมรับว่าก็ร้อนหนาวอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมาเจออะไรบ้างที่นี่นะฮะ
ส่วนหมอนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับ
นายตั้มบอกว่าตอนนี้ขอย้ำว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะรับทำคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลหรือไม่
จนกว่าจะได้ขึ้นภูเหล็กไฟไปให้ถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่ก่อน
จะขึ้นไปพรุ่งนี้นะฮะ แล้วยืนยันว่าจะขึ้นเนี่ยให้มากกว่าหนึ่งครั้งด้วย
เพื่อต้องการเก็บพยานหลักฐานต่างอย่างละเอียด
จะไปดูไปคุยกับพยานแวดล้อมต่างให้ได้หลักฐานอย่างครอบคลุมถึงจะให้คำตอบลุงพล
ภารกิจที่ทำในวันนี้เนี่ยมีบางอย่างมันก็เป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
การมาครั้งนี้อย่าเรียกว่ามาหาหลักฐานอะไรช่วยลุงพลเลยทนายตั้มบอก
มาเพื่อช่วยหาข้อมูล ช่วยตำรวจมากกว่านะครับมาช่วยตำรวจหาข้อมูลเพื่อให้ความจริงเนี่ยปรากฏให้ชัดนะดีกว่าจะมาบอกว่าเป็นการมาหักล้างข้อมูลตำรวจไม่ใช่
มาหาข้อมูลช่วยตำรวจมากกว่า
เดี๋ยวขอขึ้นขึ้นไปดูที่เกิดเหตุก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยว

เพื่อที่จะขึ้นไปวันพรุ่งนี้เดี๋ยวนัดหมายกับพี่นักข่าวอีกทีนึงว่าเอากี่โมงนะครับ

พี่คะแล้วที่พี่บอกว่าวันนี้ภารกิจอีกหลายอย่าง

ผมมาถึงแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้เข้ามาที่นี่
นะครับเราก็ไปทำภารกิจอะไรมาแล้วตอนเช้านะครับ

อย่างเดียวเลยนะครับ คดีน้องชมพู่หรือว่าคดีป่าไม้มี
นะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราอาจจะถ้าเกิดทางเจ้าพนักงานตำรวจยังไม่มีนะครับ
ผู้ชมครับพรุ่งนี้ทนายตั้มจะขึ้นไปนะครับหลังจากตรวจคัดกรองโควิดเสร็จนะครับทนายตั้มก็
มาที่บ้านลุงพลนะฮะ นี่ฮะภูเหล็กไฟภาพ
มุมสูงนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่วันนี้เป็นภาพที่ช่วงนั้นยังเขียวครึ้มอยู่ ช่วงเกิดเหตุคดีน้องชมพู่ใหม่ๆในช่วงหน้าฝนตรงนี้คือไร่มันสำปะหลังที่อยู่ด้านหลังบ้านอืม
น้องชมพู่ นะฮะตอนที่ผมขึ้นไปเนี่ย ค่ะ

นี่เป็นภาพไร่มันสำปะหลังด้านหลังด้านหลังบ้านน้องชมพู่
ต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะฮะค่ะแล้วผ่านไร่มันสำปะหลังเนี่ย
ซึ่งโอ้โหไม่ใช่เป็นทางเรียบเขาขุดเป็นร่องเป็นแปลง
สำหรับทำมันสัมปะหลังถึงจะไปถึงตีนภูเหล็กไฟ
แล้วก็เดินขึ้นไปอีกสักสองกิโลเมตรกว่า ขนาดผู้ใหญ่เดิน
เจ้าหน้าที่เดินก็ไม่ง่ายนะคะ ซึ่งตำรวจก็บอกว่า
ใช่ ตำรวจก็ยืนยันว่าอันนี้คือ เด็กไม่ได้เดินขึ้นไปเอง
ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเด็กไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูทางทนายตั้มกับนักวิทยาศาสตร์การกีฬากันแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าเขาบอกเขาพาเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาด้วยมาดูเรื่องความยากความง่าย
เรื่องของกล้ามเนื้ออะไรแบบนั้นเลยนะฮะนี่ทนายตั้มที่มาที่บ้านลุงพลนะครับ
ทุกผู้ชมครับก็ไปคุยกับลุงพลในบ้านพักอ่า
สักพักหนึ่งนะครับจากนั้นป้าแตนก็พาเดินออกมา
เดินสำรวจจุดสร้างพญานาคพ่อปู่ปาริจิตนาคาราช นี่ฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาปักป้ายไว้นะครับเป็นเขตที่เจ้าหน้าที่เขายึดเป็นของกลางแล้ว
ทนายตั้มก็ไปกราบพระพุทธชินราชนะฮะที่อยู่ตรงศาลเจ้าแม่โสระพีอะ
นะที่เคยมีไม้มาฆ่าแต้นะฮะตรงนี้นะครับ
ป้าแตนก็ยังพาไปดูหมู่บ้านยูทูบเบอร์ด้วยนะฮะ จุดที่ยูทูบเบอร์เขาจะมาพักกันนะครับ
ซึ่งตรงจุดนี้ทนายตั้มได้ย้ำนะฮะเรื่องทีมงานที่มาด้วยเนี่ย
บอกว่าไม่ใช่หมอนิติวิทยาศาสตร์นะฮะเพราะมีข่าวว่าจะเอาหมอนิติวิทยาศาสตร์มาด้วย
ไม่ใช่นะครับแต่เป็นผู้ช่วยทนายตั้ม
เพราะว่าไม่เคยมา อืม อ๋อเนี่ยผู้ยูทูบเบอร์อยู่นี่ครับ จ้ะกระกระท่อมใครกระท่อมมัน พี่ตั้มถามเลยดิไอ้คนที่เราเอามาด้วยเขาเขาเป็นผู้ติดตามเนี่ยเป็นเป็น เป็นผู้ช่วยผม ผู้ช่วย ด้านไหนบ้าง เป็นผู้ช่วยทำทุกอย่างได้
แต่ว่ายังไม่ใช่สาขาวิชาเฉพาะที่จะเอามา
คุณหมอไม่ได้มา คุณหมอที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ
เรื่องของเด็กที่ว่าจะสามารถวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรอย่างนี้
นั้นมาด้วยครับแต่ว่าคุณหมอนิติเวศยังไม่ได้มา
แต่ถ้ามาก็คือขึ้นด้วยกันหมดใช่ไหมพี่?
ฮะไม่ไม่มันคราวนี้เขาไม่ได้มา
อาจจะต้องขึ้นเนี่ย คงจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียว นะครับ
อยากมีมากกว่าสองครั้งด้วยมากกว่าหนึ่งครั้ง ก็คงจะต้องมาก
เพราะว่าไปดูที่เกิดเหตุมันต้องเก็บหลายอย่างถ่ายรูป
ดูอะไรหลายอย่างนะครับถ้าเกิดเป็นคดีขึ้นมานะ
ที่เกิดเหตุมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีใครไปยุ่งอะไรกับมัน
รู้สึกยังไงที่ทนายตั้มก็มาถึงบ้านกกอกแล้วนะครับ

แตนบอกว่าก็เราก็อยู่ของเราแบบนี้นั่นแหละนะครับ

เมื่อเช้าก็นั่งรถออกไปรับทนายตั้มที่แยกกวนบุญนะครับ
แต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรกันมากกว่านี้
ก็ดูพื้นที่รอบบ้านลุงพลเสร็จก็เข้าไปที่บ้านลุงพลนะฮะ ค่ะ
นายตั้มก็ไปคุยกับลุงพลนะครับ
ลุงพลก็ไปรอรับอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ

หรือว่าให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ดูพื้นที่ตรงนี้เสร็จนะฮะ
นี่ฮะก็เข้าไปด้านใน

นักข่าวก็เห็นลุงพลบอกตัดผมใหม่หรือเปล่า
ลุงพลก็ถอดหน้ากากอนามัยมายิ้มให้หน่อยหนึ่ง

ทนายตั้มกับลุงพลกับป้าแตนก็ไปปรึกษาหารือเรื่องคดีกันนะครับทุกผู้ชมครับ
คุยกันสักชั่วโมงหนึ่งทนายตั้มกับทีมงานก็ขับรถออกไปจากบ้านลุงพล
แต่ไม่ได้บอกว่าไปไหนนะ ออกไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะตอน
นาฬิกาเนี่ยคุยเสร็จเที่ยงก็ออกไปสัก หนึ่งชั่วโมงได้นะครับ
ก็มีรถเนี่ยวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
คือตอนที่ออกไปเนี่ยคาดว่าจะมีลุงพลกับทนายตั้มไปด้วย
แต่รถคันที่ย้อนกลับมาเนี่ยไม่มีลุงพลกับทนายตั้ม
ก็เลยไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่ทนายตั้มบอกว่ามีภารกิจลับอะไรหรือเปล่า
รับลวงพรางสับขาหลอกอะไรนักข่าวหรือเปล่าก็ไม่รู้
เมื่อหัวค่ำเราสองคนก็มีโอกาสสัมภาษณ์ทนายตั้มมานะก็ถาม
ทนายตั้มก็ไม่บอกก็คำว่ารับก็คงรับอะนะก็คงไม่อยากบอกเรา

ใช่ก็คือเราก็ถามนะคะว่านอกเหนือจากการดูพื้นที่ที่บ้านกกอกแล้วเนี่ยนะคะ
ทนายตั้มดูอะไรเพิ่มเติมไว้บ้างเช่นเรื่องของพยานบุคคล เล็ง ครับ

ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ววันที่น้องชมพู่หายตัวไป

คือคนที่เห็นลุงพลอยู่ในสวนยางพาราประมาณเก้าโมงเช้าอะค่ะครับนี่นะคะ
อีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่ลุงพลขับรถไปส่งพระสุรัตน์ที่อำเภอหนองสูง
แต่สามารถให้พนักงานสอบสวนเรียกมาสอบสวนได้นะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลเหล่านี้เคยถูกสอบปากคำไปแล้วหรือยัง
ถ้าเคยก็ไม่จำเป็นที่ทนายความจะต้องไปคุยเพิ่ม
ซึ่งความน่าเชื่อถือของพยานบุคคลยืนยันไทม์ไลน์ของลุงพลเนี่ยค่ะ
มันก็จะลดลงไปอีกนะคะเมื่อป้าถอนลุงมอกสองพยานสำคัญ
ที่เคยยืนยันไทม์ไลน์ของลุงพลเอาไว้ว่าเจอลุงพล
ลุงพลออกจากสวนยางพาราไปตอนเก้าโมงกว่า
เป็นเก้าโมงนิดอะไรแบบนี้ตอนแรกบอกเวลาเป๊ะไงว่าเก้าโมงยี่สิบสองนาที
แต่ไปมาบอกว่าเป็นเก้าโมงเสร็จ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีช่องโหวของเวลาอยู่
ที่ไม่มีใครสามารถยืนยันที่อยู่ของลุงพลได้
ไอ้ช่องโหวของเวลาไอ้ช่องว่างตรงเนี้ย มันหนึ่งชั่วโมงเลยนะ
จากบ้านลุงพล ขับรถไปรับพระ ที่วัดภูผาแอก
แล้วตรงนี้ใครจะเป็นพยานที่จะมายืนยันที่อยู่ของลุงพลได้
ในช่วงเวลา๑ชั่วโมงตรงนี้
ทนายตั้มบอกว่าจริงแล้วเวลาให้การศาล
สารก็จะฟังในช่วงของการให้การแรก สิบถึงยี่สิบ นาที
ส่วนผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์
ที่ระบุว่าน้องชมพู่อายุสามขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้
เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะสูงชันเนี่ยค่ะ
นายตั้มบอกว่ามันมีหลากหลายประเด็น
ถ้ามันถึงสุดท้ายปลายทางที่จะต้องขึ้นศาลกันจริงเนี่ยนะ
มันก็หลายอย่างมันไม่ใช่แค่พยานบุคคล
คนสองคนสามคนไม่ใช่แค่การทดลองทางวิทยาศาสตร์

ที่มันมีหลักฐานที่แน่นหนามารวมกัน
ทนายตั้มบอกว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะทดลองจริงๆอันนี้คือหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยที่ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอก ทดลองขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจะประเมินด้วยตัวเองว่าเด็กขึ้นไปได้เองไหม จะประเมินว่าน้องครับอ่าครับ
ชมพู่กินข้าวไข่เจียวไปแค่ไม่กี่คำจะเดินขึ้นไปบนนั้นได้เองไหม
นี่นะคะอีกข้อหนึ่งนะคะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าน้องชมพู่
อายุแค่สามขวบ น้องชมพู่ไม่ยอมไปไหนกับคนแปลกหน้า
ไม่ให้ใครอุ้มด้วยซ้ำคนอุ้มได้มีแค่ไม่กี่คน
ทำไมช่วงจังหวะเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงอะไรของน้องชมพู่เลย
ทนายตั้มบอกว่าก็เดี๋ยวต้องว่ากันก็แล้วกัน
เพราะว่ามันก็เป็นไปได้หลายอย่างน้องโดนบังคับไหม
มีผู้ใหญ่คนไหนมีใครเอาผ้าอุดปากน้องไหม
หรือน้องจะยังไงได้บ้างมันก็ต้องตั้งข้อสังเกตหลายอย่างอะค่ะ
สักครู่นี้ก็เป็นภาพที่ลุงพลออกมารับทนายตั้ม
เปิดหน้ากากอนามัยมายิ้มให้นักข่าวหน่อยหนึ่งนะฮะ

พรุ่งนี้ที่ทนายตั้มบอกว่าจะขึ้นภูเหล็กไฟใช่ไหม ใช่ค่ะ

สื่อมวลชนที่ไปทำข่าวอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยสื่อหลักเนี่ยนะฮะ
ได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ
ซึ่งดูแลพื้นที่ภูเหล็กไฟนี่แหละ
ว่ามีรถกระบะคันหนึ่งสีดำสี่ประตูหมวดจังหวัด

ไปจอดทิ้งเอาไว้นะครับแถวพื้นที่ทางขึ้นภูเหล็กไฟ
เป็นพื้นที่ตรงนี้นะฮะ แล้วพอไปดูเนี่ย
ก็พบว่าลักษณะคล้ายกับรถของยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ตามติดชีวิตลุงพล
นะฮะนี่ติก็เลยเออเผื่อกะจะไปถามหน่อยว่าเพื่อเผื่อมีข้อมงข้อมูลอะไรดีๆหรือเปล่าอะไรยังไง
สื่อมวลชนก็ไปดูโอ้โหยังอุ่นอยู่เลยฝากระโปรงหน้ารถ สงสัยเพิ่งมาจอด
ทางนายพัดสอนตะวันคำเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเนี่ย
ก็มาบอกกับสื่อนะฮะบอกว่า เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนได้รับการประสานมาจากผู้ใหญ่บ้านกกอก
คือผู้ใหญ่นิ่มเงินนาม ว่าจะมียูทูบเบอร์ กับญาติของลุงพล ขออนุญาตขึ้นภูเหล็กไฟจะขึ้นช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็รออยู่ รออยู่แต่ยังไม่เห็นมีใครมาเลยนะรอจนบ่ายสามเนี่ยผู้ใหญ่นิ่มก็ยังไม่ติดต่อมา แต่เอ๊ะ แล้วกระบะคันนี้เครื่องอุ่นๆคันนี้เนี่ยใครมาจอดทิ้งเอาไว้ อื
เจ้าบ้านเองก็แอบขึ้นไปไม่ได้นะครับคืออยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเอาผิดหรือไม่เอาผิดแต่บางทีเขาเห็นว่าเจ้าบ้านขึ้นไปหาของป่าหาเห็ดหาเก็บผักเก็บต้นไม้ใบหญ้าเลยเขาก็อนุโรมให้ก็มีแต่อยู่ดีเป็นคนนอกพื้นที่เข้าไปโดยไม่มีภารกิจไม่ใช่เจ้าบ้านไปทำมาหากินปกติอะไรพวกนี้เนี่ยเขาไม่ให้นะรถคันน
นี่มีความผิดฐานบุกรุกพื้นที่อุทยานนะครับ มีความผิดที่ว่าเข้าไปในเขตอุทยานโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นไปทำข่าวหรือ
พี่ อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ แต่วันนี้พี่ได้รับการประสานจากใครที่มาอยู่ตรงเนี้ย
ก็ได้รับการแจ้งจากผู้ใหญ่ว่าขอกำลังเจ้าหน้าที่จะมีกลุ่มคนขึ้นเขา
ก็เลยได้มารอแต่พอรอแล้วก็ไม่เห็นมา
ก็เลยต้องไปถามผู้ใหญ่อีกทีบอกว่าเขาได้ขึ้นไปแล้ว
แต่ว่าเป็นใครนั้นก็ยังไม่มั่นใจไม่มีคำตอบให้นะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องรับผิดชอบพื้นที่นะฮะพี่พัดศรก็เลยต้องขึ้นไปภูเหล็กไฟ
เพื่อจะไปดูว่าที่ว่าแอบขึ้นไปกันก่อนแล้วเนี่ยเขาไปทำอะไร
เขาขึ้นไปได้ยังไงก็ต้องเดินไปดูนะฮะติก็ขออนุญาตตามไปด้วยนะครับ
ไปถึงยังไม่ทันถึงทางขึ้นภูเหล็กไฟเลยจากกระบะคันเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม ค่ะ
นี่จอดทิ้งไว้ตรงนี้ฮะ ทะเบียนสกลนครจอดทิ้งไว้ตรงปลายสวนยางพารา
ก่อนขึ้นภูเหล็กไฟอะนะฮะ นี่ก็เลยต้องเอ๊ะยังไงเนี่ยเจออีกแล้ว
ระหว่างนั้นครับกำลังเดินไปต่อกันนะครับเพื่อจะไปดูนะฮะ
ผู้ที่บุกลุกขึ้นภูเหล็กไฟ ผู้ใหญ่นิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอกโทรศัพท์เข้ามาหาเจ้าหน้าที่พอดีฮะ
โทรมาหาพี่พัดศรนะครับบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นสองภูเหล็กไฟนะ
เนี่ยเขารอกันอยู่ที่ชั้นสองกลุ่มที่เขาขึ้นไปกันก่อนนะฮะ
ก็ผมก็มากับสื่อมวลชนที่เขาขอตามขึ้นมาด้วยครับ ปรากฏว่าปลายสายผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าโอ้โหไม่เอาอะอย่าอย่าให้สื่อมวลชนมาเลย ค่ะ อืม
ขึ้นบ่ไหวซื่อๆเยอะแยะข้าวที่เคยไปเห็ดนะ แต่ผมเหนื่อยแต่ละมื้อนะก็เลยไม่ได้ขึ้นนะที่เนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นทุกเที่ยวนะเขาก็เอาละผู้ใหญ่ให้ ถ้าผมขึ้นไปพอเห็นแล้วจะให้ ผู้ใหญ่
หาเขาเองผมจะเป็นฝ่ายบอกเองว่า อ๋อโอเคครับผู้ใหญ่ขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าให้ทีมข่าวตามเหรอ ทำไมครับ ถามอยู่ ผมบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติของนักข่าว อ่า เขามาข่าวเขาไป
แต่ละวันวัน ผมพาขึ้นทุกวัน

เปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ คือยังยังภูเขาลูกเดิมเขาลูกเดิม
เส้นทางเดิมนั่นแหละแต่ย่าเนี่ยเห็นไหม ดูย่าแห้งแรงช่วงหน้าร้อน
พฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นช่วงหน้าฝน
เขียวชะอุ่มกว่านี้นะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ ขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย
เพื่อไปหาคนที่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า นี่ฮะอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ
เขาเห็นผู้ชายคนนี้ฮะ ชายปริศนาคนนี้ครับ
สวมเสื้อคล้ายกับเสื้อพื้นเมืองสวมหมวกเดินมาจากภูเหล็กไฟ ค่ะ
แล้วก็ไปขับรถกระบะที่จอดทิ้งไว้ที่สวนยางพารา
ที่ว่าฝากระโปรงอุ่นเนี่ยแล้วก็ขับออกไป
ชายคนนี้ออกไปสักพักหนึ่งก็มีผู้ชายอีกคนนึง
หมวกปิดอำพลางใบหน้าขี่จักรยานยนต์ตามออกไป
ก็คงเป็นจักรยานยนต์ที่ที่ก็เจอกันนั่นแหละ
แต่เขาไม่ได้ขับช้าขนาดนี้นะ ค่ะ เราทำภาพช้าช้าหน่อย
นนี่ก็ไปนะฮะเอาก็สวนกับเจ้าหน้าที่

ที่เจ้าหน้าที่เขาขึ้นไปตามด้านบนนะครับ
คือด้านบนเนี่ยเอาอีกฝั่งนึงเนี่ย เขาก็เดินไปกันนะฮะ
พี่พัดศรเนี่ยก็เดินไปเพราะผู้ใหญ่นิ่มบอกว่า
เขารออยู่ตรงชั้นสองของภูเหล็กไฟอะนะฮะ
ปรากฏว่าพอไปถึงไม่เจอใครครับไม่เจอใครนะอ่า

พอไม่เจอก็ตัดสินใจเดินไปตรวจสอบสภาพพื้นที่เลยก็แล้วกัน
เพราะว่าในทางคดีเนี่ยคดีของน้องชมพู่ยังถือว่าอยู่ในคดีอยู่นะฮะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนก็เลยเดินขึ้นไปถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่
ก็สองกิโลเมตรกว่านะครับ
ไปถึงก็เจอพวกก้นบุหรี่เจอพวกขวดน้ำพลาสติกนะครับ
ลักษณะคล้ายกับถูกทิ้งไว้ไม่นานด้วยนะฮะ
ก็ไปตรวจสอบบริเวณที่เจอที่
เจอจุดเจอรองเท้าอะนะเจอเสื้อน้องชมพู่อะ

เกิดมีคนขึ้นมาคุณสูบบุหรี่ทิ้งก้นบุหรี่ปึ้ง

เพราะว่าไม่เจอใครนะครับเพราะว่าสวนกัน
กระบะกับมอเตอร์ไซคันนั้นเขาลงไปแล้วนะครับ
ก็ไปเจอขวดน้ำเจอกิ่งผักหวาน
ลักษณะเพิ่งถูกหักถูกเด็ดด้วยนะครับ
ลงจากพื้นที่ลงจากภูเหล็กไฟไป
กิ่งผักหวานนะฮะเหมือนเพิ่งถูกเด็ดนะฮะ

เลยเอางั้นไปถามผู้ใหญ่นิ่มก็แล้วกัน
เพราะว่าผู้ใหญ่นิ่มก็ประสานเจ้าหน้าที่มานี่
ว่าเดี๋ยวจะมีคนขึ้นไปนะครับ
ปรากฏว่าพอไปถึงที่บ้านผู้ใหญ่

ผู้ใหญ่นิ่มไม่ขอให้ข้อมูลนะฮะ
แล้วผู้ใหญ่นิ่มโทรหาตำรวจสพกกตูมเลย ค่ะ
บอกนักข่าวบุกรุกบ้าน
ถ่ายไม่ได้ พี่นี่เขาบอกถ่ายได้ พี่ แล้วแล้วแล้วจะมีไหมผู้ใหญ่ถ้าไปจอดไว้ตรงนั้นจะมีไหม ครับเดี๋ยวผมโทรหาสารวัตรก่อนผมบอกนี่เลยก่อน เพราะพูดว่าผู้ใหญ่จะมีบอกว่าจะมีคนขึ้นเขา จะมีแต่คนไม่มีมาค่ะ แล้วแล้วทีนี้พอหนูบอกว่าอ้าวเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ถ้าไม่มีพาพวกหนูขึ้นได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้เพราะพ่อผู้ใหญ่นัดคิวไว้ อ๋อไม่มีค่ะแต่
เขามาแต่เราไม่ได้ไป ต่อมามันมีคนแอบไป
ภูเหล็กไฟ หนูเลยมาถามพ่อว่าปกติมันมีรถไปจอดอยู่ตรงนั้นไหมมันมีคน
ก็ไม่แน่ใจก็เห็นแค่ว่าจอดอยู่ตรงนั้น
ไม่มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยค่ะทีมข่าวไปสอบถามคนคนหนึ่ง
เพราะว่าทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าคนนี้แหละ
ที่เป็นคนพาคนขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเป็นผู้ชายขอเรียกว่านายมังคุด
ติบอกให้เรียกชื่อนี้เป็นนามสมมุติ
ก็ถามค่ะนายมังคุดบอกว่าก็ก่อนหน้านี้มีคนโทรศัพท์มาหา
อ้างว่าเป็นทีมทนายความ จะให้พาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
จุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้
แต่กลายเป็นว่าเมื่อคืนวานก็คือคืนวันที่สามกุมภาพันธ์นะคะ
มีโทรศัพท์จากทีมทนายความบอกว่าให้พาขึ้นวันนี้ได้ไหมวันที่สี่เนี่ย
วันที่สี่กุมภาพันธ์ก็เลยไปนัดเจอกัน ที่ป่ายางพารา
ใกล้กับบ้านน้องชมพู่แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
ไปจอดรอท้ายสวนยาง จากนั้นมีรถกระบะสี่ประตูสีดำมาจอด
แล้วมีผู้ชายห้าคนเดินลงมาจากรถ
ในนั้นคือลุงพลส่วนอีกสี่คนที่เหลือไม่รู้จัก
อันนี้คือข้อมูลจากนายมังคุดนามสมมุตินะคะ
ที่เป็นคนพากลุ่มคนขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
เขาบอกแบบนี้เขายอมรับแบบนี้ว่ามีคนโทรมาตอนแรกจะขึ้นไปพรุ่งนี้ห้ากุมภา
บอกว่าเปลี่ยนใจจะไปวันนี้เลยสี่กุมภาเขาก็เลยไปนัดเจอกัน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วก็มีกระบะสีดำไปนี่ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยเปิดภาพทนายความคนนึงให้กับนายมังคุดนามสมมุติคนนี้ดูนะคะ
ว่าใช่คนนี้ไหมคล้ายคนนี้ไหมที่พาลุงพลขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
จุดที่พบศพน้องชมพู่ นี่ค่ะ เขาก็บอกว่า
ก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าแต่ก็คล้ายครับ
นายมังคุดนามสมมุติบอกว่าคล้ายนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาพาลุงพลกับสี่คนนี้
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่จริง
ลุงพลพาไปชี้จุดแล้วก็อธิบายจุดที่พบศพ
จุดที่เจอกางเกงจุดที่เจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่
ใช้เวลาอยู่บนนั้นประมาณห้านาทีแล้วก็ลงมาจากภูเหล็กไฟ
ระหว่างทางก็ได้แยกกลุ่มลงจากเขา ตัวนายมังคุดนามสมมุติบอกว่า
เขาก็ลงมาลงตรงมาทางห้วยบุง แล้วก็มีคนเอารถจักรยานยนต์มาส่งให้
ส่วนลุงพลกับพวกไม่รู้ว่าไปลงที่จุดไหนยอมรับว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ถึงอยากให้พาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ที่ผ่านมาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไปว่าน้องชมพู่อาจจะสามารถเดินขึ้นไป
บนภูเหล็กไฟได้เองละมั้ง
ผมไม่เคยเห็นจากคน ลุงพลนั่นแหละรู้จัก ขึ้นวันตอน เที่ยง เที่ยงผมออกจากนี่ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากนี่ไปเขาบอกว่าให้ไปรออยู่
ถังน้ำ ตรงสวนยางแหละ ตรงสวนยาง สวนยางเอ่อฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามบ้านเขาใช่ไหม ครับ ครับ ตรงเลยบ้านขึ้นไปข้างภูเหล็กไฟแหละ
ในซอยบ้านน้องชมพู่มันใกล้ใกล้ป่ะ

ไปรอจากนั้นวันนี้เขาไปแล้ว พากันเดินขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเส้นทางทางไหนตรงพอตรง
ขึ้นตรงทางที่เขาลากไม้นะ
ทางเกียรแล้วก็โค้งมาใส่ที่พบศพ
แล้วก็ลงมาตกลงมา

อืมแล้วลุงพลก็พูดอะไรไหมครับพ่อตอนนั้น

แล้วมีพวกยูทูปเบอร์มีใครเอามือถงมือถือขึ้นมาถ่ายได้ไหมครับ

มีไหมพ่อ มีเยอะไหมครับ ใครครับ มี คนเดียวมั้ง ไม่รู้หรอก

ใช่เขาไม่รู้จักเขารู้จักแค่ลุงพลคนเดียวเขาบอกแบบนี้ค่ะ
อืมแต่ทนายตั้มก็จะขึ้นพรุ่งนี้นี่ใช่ไหม

ทุกผู้ชมครับวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เปิดเผยความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นะครับ โดยยืนยันว่าทีมสืบสวนสอบสวนยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ยังไม่มีเรื่องสำคัญอะไรต้องแถลงเกี่ยวกับคดี
ที่เกิดเหตุเพื่อไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
แต่ละฝ่ายก็มีความเห็นของตัวเองกันไป
แต่ว่าคณะทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีแนวทางและความเห็นของพนักงานสอบสวนเช่นกัน
เท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้
คดีก็ยังทำอยู่นะครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ ยังไม่มีวาระอะไรที่จะแถลงข่าว
เราก็ยังไม่มีกำหนดการว่าจะออกหมายจับอะไร

ก็คงปล่อยเวลาให้เขาทำงานหน้าที่ก่อนนะครับ
ว่าในผลเดี๋ยวดูว่าถ้าสามารถรวบรวมพยานหลักฐานได้ก็
ออกหมายจับได้ก็คงจะแถลงข่าวอีกครั้ง

กรณีที่มีทนายชื่อดังลงพื้นที่ไปแล้วก็มี
แพทย์นิติเวชบางท่านที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี
มีการบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่น้องชมพู่จะขึ้นเขาไปเอง
อันนี้จะมีผลกระทบกับทางคดีไหมคะ

ความเห็นของเราก็เราก็มีของเรา ความคืบหน้าค่อยว่ากันต่อ